เขาบอกว่าคุณเป้ยเนี่ยออกมายอมรับแล้ว
ว่าข่าวนางร้ายปอสามีซุกกิ๊กมีมูลอยู่จริง
คือหลังจากมีกระแสข่าวออกมาเนี่ยนะคะจาก

เขาบอกว่านางร้ายปอที่เอาแต่เลี้ยงลูก
สามีเนี่ยแอบไปซุกกิ๊กอยู่นอกบ้านเนี่ย

นางเอกปอนางร้ายปอเนี่ยคือคุณเป้ยปานวาดคุณหนิงปณิตาแล้วก็คุณเปิ้ลภารดี

ก็ตอนนั้นไงที่ที่คุณหญิงมาอธิบายในรายการข่าวใส่ไข่ไปแล้ว

พี่ไม่อยู่พอดีไปอุดรกันวันนั้นน่ะ

ในระหว่างรอขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้
คุณเป้ยก็ออกมายอมรับแล้วว่านางร้ายปอที่ว่าเนี่ย
ที่บอกว่าสามีซุกกิ๊กนั้นเนี่ยมีมูลความจริงของเขานั่นแหละ
รับว่าครอบครัวกำลังมีปัญหาจริง
แต่ไม่ถึงขนาดในข่าวที่ออกมานะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าปัญหาไม่ได้ใหญ่เหมือนที่คนอื่นคิด
จากนี้ก็ขอเดินหน้าทำทุกวันให้ดีที่สุด
ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยไปถามคุณป๊อปเองดีกว่า

เขาไม่ได้แยกกันอยู่เขาเคลียร์กันแล้วเขาก็บอก
รู้อย่างเงี้ย คนจากสังเกตจากไอจีจริงๆเลยเนาะ สังเกตหนูว่าหลาย
อัปเดตชีวิตของเราทั้งหมดในแต่ละวันด้วยไง
มันก็จะรู้อะไรค่อนข้างเยอะขึ้นเนี่ยก็ไปถามคุณเป้ย
เขาบอกว่าเขายอมรับนะคะเราพูดตามตรงว่า
ครอบครัวของเป้ยก็มีปัญหาแต่ด้วยความที่เป็นครอบครัว
ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราก็หันหน้ามาคุยกัน
แล้วก็เลือกที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
เลือกที่จะจับมือแล้วเดินไปต่อเพราะว่ามันก็คือครอบ
หล่อนเบะปากล่ะเราไม่มีสิทธิ์เบะปากนะ

บอกว่าเราให้อภัยสามีใช่ไหม
เป้ยขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี หรือว่า เฟซบุ๊ก
อ่านทุกข้อความนะคะแต่ว่าปัญหามีจริง
แต่ไม่ได้ใหญ่โตทุกอย่างตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อย

ข่าวไม่ได้ถามเขาว่าอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมหรือเปล่าไง
เขาบอกว่าถามต่อนี่ไงว่านิงบอกว่าเป้ยเครียดมากจนร้องไห้
นิง ก็เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนกัน

เธอจะเสียว่าทำไมหนิงจะต้องมาสอเสือใส่เกือกใช่ไหม
ตาเลยนะผมเฉยๆคนกำลัง
นี่แหละตัวชงตัวเสี่ยม ตัวดีเลยเนี่ย เธอกำลังจะถามว่าทำไมหนิงไม่ไปสน
นใจลูกตัวเองไม่ไปสนใจผัวตัวเองทำไมต้องไปสนใจเรื่อง คุณอยากจะพูดแบบนั้น
คุณก็พูดไปคุณไม่ต้องมาโยนให้คนอื่น ไม่ที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ถูก
เวลาที่หนิงเขาด่าเขาจะได้ด่าถูกคน โอ๊ยเอาทั้งคู่เลยสงสัยโดน

เขาก็ อะไรแบบนี้ไง หนิงน่าเปิดบริษัท พี อาร์ เอออันนี้หนิงมันตอบว่าไงบ้าง คุณอย่าไปว่าเขา พี่หนิงเขาบอกว่า

คุณอย่าไปว่าเขารับหลังถ้าหมาตัวไหน

ไม่ผมบอกเขาเป็นเพื่อนกัน อ๋อเหรอโอเค นี่ไง

เป้ยเขาบอกเขาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณจริงนะคะ
หลายคนอยากเห็นภาพเป้ยมีความสุขเขาบอกว่ามีความสุขค่ะ
อย่างที่บอกทุกครอบครัวมีปัญหาอยู่แล้วมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกให้มันออกมาแบบไหน
ครั้งนี้ให้อภัยกลัวจะมีครั้งต่อไปไหม
ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะในส่วนของคุณป๊อปเป้ยไม่ขอตอบ
ขอตอบในส่วนของตัวเองตามนั้นนะคะ
แล้วก็ในส่วนที่หลายคนก็จะบอกว่านับถืออิสลามเนี่ยสามารถที่จะมีภรรยาได้หลายคน
เป้ยบอกว่าเป้ยยอมรับได้ไหมนักข่าวก็ถาม
เป้ยบอกว่าเท่าที่เป้ยทราบการที่จะมีภรรยาคนที่สอง
หรือว่าคนที่สามต้องขออนุญาตคนแรกก่อน
ตรงนี้ก็ไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้นะคะเกี่ยวกับศาสนา
ตอนนี้เป้ยกำลังใจดีแล้วก็ให้อภัยชัดเจนนะคะ